คุณผู้ชมข่าวนี้เนี่ยมันมีเรื่องที่ทำให้พี่แก้วอภิรดีถึงกับตกอกตกใจกันเลยทีเดียวนะ
เพราะว่าลูกสาวของเธอเนี่ยน้องเบลอายุยี่สิบแปดปีเอง
แต่ปรากฏว่าเจอเนื้องอกที่มดลูกค่ะคุณผู้ชม
คือมันเป็นเรื่องของสาวหลายคนที่เคยพบเจอมานะ
แล้วพอตรวจอีกครั้งพี่แก้วกับน้องเบลถึงกับต้องอึ้งต่อ
คุณหมอบอกว่าน้องเบลเนี่ยเจอเนื้องอกที่หน้าอกอีกสิบแปดก้อน
คือที่มดลูกว่าตกใจแล้วเพราะมีสองก้อนหน้าอกอีกสิบแปดก้อน

คุณหมอบอกว่าไม่สามารถที่จะผ่าตัดที่รังไข่แล้วก็หน้าอกได้พร้อมกัน
ก็เลยต้องตัดสินใจว่าโอเค
งั้นผ่าตัดเนื้องอกที่รังไข่ก่อนก็แล้วกันเพราะมันก้อนใหญ่กว่า
ซึ่งล่าสุดตอนนี้น้องเบลก็ออกจากห้องผ่าตัดมาพักฟื้นร่างกายที่บ้านแล้วนะคะ
แต่ความตกใจมันยังไม่หมดค่ะ
มันมีเรื่องที่ทำให้ตกใจไปกว่านั้นอีกก็คือ
เนื้องอกที่รังไข่ที่ผ่าออกมาแล้วเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายกับเส้นผมสีทองปะปนออกมากับเนื้องอกด้วย
ซึ่งตอนแรกเนี่ยพี่แก้วก็นึกเหมือนกันว่าเฮ้ยหรือลูกสาวเราจะโดนคนเสกของใส่ท้องหรือเปล่า

ดูละครไหมดูหนังไหมที่แบบมีคนเสกของใส่ท้องแล้วออกมาแล้วมันจะมีเส้นขนเส้นผมอะไรอย่างนี้
แต่คุณหมอเขาอธิบายแบบนี้ว่าลักษณะของเนื้องอกแบบขนเนี่ยเหมือนที่แบบเป็นเส้นผมที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย
จริงเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับศัยศาสตร์หรือว่ามนต์ดำอย่างที่ทุกคนเข้าใจคือมันมีอยู่จริงนะคะทุกคน
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงพี่แก้วอภิรดีเล่าเรื่องนี้ให้เราฟังหน่อยค่ะ
ถ้าดูเป็นรูปภาพบางคนสายมูอาจจะตกใจนะ
เหมือนเส้นผมเส้นผมสีเดียวกับแจ๊กกะลีนเลยอะ
มันเหมือนโดนของแต่มันไม่ใช่

ไม่งั้นมันไม่มีชื่อเรียกตามหลักการแพทย์วิทยาศาสตร์การแพทย์หรอกค่ะ
เส้นผมสีเดียวกับของพี่แจ๊กกะลีน
ใช่ตอนแรกเราก็ตกใจเหมือนกัน
เพราะว่ารักษามันก็นะเราก็แบบมันมีอย่างนี้จริงเหรอพี่แก้ว

จะเบอร์ไปมันก็คือมันดูไม่ได้เออมันเป็นแบบสีทอง
เป็นว่ามันเกิดขึ้นได้แหละในตามหลักของวิทยาศาสตร์
ไม่ใช่แบบว่าคุณใส่มนต์ดำแต่อย่างใด